คืองูจงอางใต้ตัวมันใหญ่ทั้งนั้น

ตัวนี้ก็สามเมตรเลื้อยเข้าบ้านครับ

นี่ฮะงูจงอางตัวนี้มันยาวสามเมตรครับ
เข้าไปในครัวเออนะฮะ
ที่บ้านเขานางหงหมู่ห้าตะบนปากน้ำอำเภอเมืองระนองครับ
พี่กู้ภัยใช้เชือกคล้องคลอจับเจ้าจงอางตัวนี้นะฮะ
มันเป็นตัวผู้พี่เขาให้ความรู้ด้วย

ตัวผู้เขาบอกว่าเกร็ดงูด้านบนมันจะสีดำวาวใต้ท้องสีเทานะฮะ
เกลียดความสีดำอย่างนี้มันน่ากลัวนะ
เป็นผมไม่ทันดูหรอกครับผมวิ่งออกมาก่อนแล้วนะฮะ
ไม่ดูเหมือนกันว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
ก็จับใส่กระสอบแล้วก็ตามสูตรครับเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
นางกัญญานัทสิมลีอายุยี่สิบสามปีพี่เขาเล่าบอกว่า
กำลังจะเข้าครัวไปล้างจานนะครับได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก
ตอนแรกก็นึกว่าแม่มาลากสายแป๊บน้ำชะโงกออกไปดูไม่ใช่แม่ซะแล้ว ครับ
แต่เป็นพ่องู ไม่ใช่ซะด้วย แล้วก็ไม่ใช่สายแป๊บน้ำ
นี่แหละนะฮะเป็นงูครับมันเลื้อยเข้ามาในครัวตอนนั้นเนี่ย
ลูกสาวสามขวบครึ่งเธอเล่าแบบชาวบ้านนะโอ้ยคุณนักข่าวนี่ลูกเนี่ยคนนี้
อึอยู่ในห้องน้ำ เออนั่งอึอยู่แม่ตกใจวิ่งหนีกรี๊ดออกมาก่อนครับ
ลูกเอาไว้ในห้องน้ำนะครับก็ไปขอความช่วยเหลือนะครับ
จนพาน้องออกจากบ้านได้นะฮะแล้วก็จับงูได้ในที่สุดนะครับ